พังงากันหน่อยผู้ชายสองคนคนหนึ่งเป็นเจ้าของสวนปาม
คนหนึ่งเป็นตำรวจเขารักกันเหมือนเป็นพี่เป็นน้อง
รักกันมากถึงขั้นกับให้ตำรวจคนนี้ไปอยู่ในบ้านได้ถึงสามปี
เหมือนเป็นพี่น้องกันแต่อยู่มาวันหนึ่งกินเหล้า
พูดจาไม่เข้าหูจากพี่น้องกลายเป็นศัตรู
เจ้าของสวนปามเอาปืนลูกซองยิงตำรวจ
คุณผู้ชมเสียชีวิตเลยนะฮะติดตามเหตุการณ์นี้พร้อมกันครับ
นายณรงค์จันแจ่มใสเผยถึงสาเหตุที่คว้าปืนลูกซองยาว

แก้วนุ้ยเสียชีวิตโดยอ้างป้องกันตัว
เมื่อวานนี้ตำรวจสภ.ตะกั่วป่าได้รับแจ้ง
ตำรวจถูกยิงในสวนปาล์มน้ำมันบ้านบางมะรวน
ตำบลบางม่วง อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา
โดยดาบตำรวจบัญชาวัยห้าสิบปี

ปฏิบัติหน้าที่สิบเวรสพตะกัวป่า
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกสองหนึ่งนัด
เข้าที่ชายโครงด้านขวาเป็นรูพลุนตามร่างกาย
มีแผลกว่า ยี่สิบห้า รู
แต่เสียชีวิตระหว่างญาตินำส่งโรงพยาบาล
หลังก่อเหตุนายนรงขี่มอเตอร์ไซค์ไปหานายปัญญาช่างก่อสร้างบ้าน
บอกให้พาไปซื้อสุราเพื่อดื่มย้อมใจที่กระทำผิดลงไป
ซึ่งตำรวจจับตัวได้ขณะขี่รถสวนทางกับตำรวจ
ซึ่งห่างจากที่เกิดเหตุราวสองกิโลเมตร
จากนั้นตำรวจคุมตัวไปชี้จุดก่อเหตุ
และหาอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุทันที
ในเพิงพักปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรของดาบตำรวจบัญชา
ส่วนปืนลูกซองยาวที่ใช้ก่อเหตุพบในรถยนต์
ส่วนนายนรงสารภาพว่าเป็นคนยิงดาบตำรวจบัญชาก่อนนั้น

บางครั้งเกิดความเมาสุราพูดจ่าไม่เข้าหู
เกิดเรื่องทะเลาะกันด้วยความเป็นตำรวจมีการชักปืนขู่กันบ่อยครั้ง
ขณะที่นายปัญญาผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่า
ก่อนเกิดเหตุทั้งสองคนใช้อาวุธปืนไล่ยิงกันในสวนปาม
จึงเข้าไปห้ามยกมือไหว้ดาบตำรวจและขอปืนนำไปเก็บไว้
สักพักได้ไปทำงานก่อสร้างบ้าน
จู่ๆได้ยินเสียงปืนเมื่อลงไปดูพบว่าดาบตำรวจถูกยิงเสียชีวิตแล้ว
เขาไล่ยิงวันไหนครับ วันที่ตายนี่ วันตอนเช้า อืมครับ อ๋อไล่ยิงกันก่อน ครับ
ปืน อืมแล้วพี่บัญชาให้ไหมครับ ให้ครับถึงผมก็ถอดแมกกาซีนออก แล้วก็เอา ชักลำลูกเลื่อนที่ว่ามันค้างอยู่ในกระบอกอีกหนึ่งนัดออก ครับ

แล้ว แกยอมแล้วแกเข้าไปนั่งในบ้านแล้วครับอ่า

วิ่งมาด่านะ ผมทำท่าจะขึ้นนั่งร้านทำงาน
เสียงปืนดังปัง นอนกองเลย พี่ไม่หนี ครับ
แต่น้อง ช่วยพาไปซื้อเหล้าขวดกินยอมใจเดี๋ยวตำรวจมาก็ได้ตำรวจจับ
มาอยู่บ้านกูกินบ้านกู เมียกูซักผ้าให้
นี้ให้ ครับ ใช่ไหมถึงว่ามึงเอาปืนมาจ่อหัวกูแบบนี้ไม่ได้
ผู้กำกับการสพตะกัวป่าบอกว่าคดีนี้ไม่มีความซับซ้อน
เนื่องจากพฤติการที่ผ่านมาผู้ตายปฏิบัติหน้าที่สิบเวร
ความประพฤติเรียบร้อยแต่นอกเวลางานก็มีเพื่อนมีฝูงบ้าง
ผู้ต้องหากับผู้ตายสนิทสนมกันเหมือนพี่น้อง ถึงขนาดผู้ต้องหาให้ผู้ตายไปพักอาศัยอยู่ที่บ้านประมาณ สาม ปี
แต่สาเหตุน่าจะเกิดจากความไม่เข้าใจกันอะไรบางอย่างหรือเกิดจากการดื่มสุรา
มีอารมณ์พูดจากันจนกลายเป็นความรุนแรง อยู่ระหว่างสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริง
ยืนยันให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่าย
เหตุกับผู้ตายเนี่ยก็เขามีความรักใคร่กันเหมือนเหมือนพี่เหมือนน้องถึงขนาดว่า ผู้ก่อเหตุเนี่ย ให้ผู้ตายเนี่ยไปพักอาศัยอยู่ที่บ้าน ตั้งหลายปีให้ประมาณ
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับ
อนุญาต ผู้ต้องหายอมรับทุกข้อกล่าวหา ส่วนจะฝากขัง
หรือไม่รอสอบสวนเสร็จเรียบร้อยก่อนจึงจะนำตัวฝากขัง
ยังศาลต่อไป หลังสอบปากคำตำรวจแจ้งข้อหา
นายณรงค์ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ผู้ต้องหายอมรับทุกข้อกล่าวหา
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน